เราตามความคืบหน้าต่อนะคะที่เมื่อวานเราเล่าไปเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะที่มีคนร้ายใช้ปืนสงครามเลยนะคะอุกอาจมาก
พรรคภูมิใจไทยเขตสองจังหวัดพัทลุงจนเสียชีวิตนะคะ
คนร้ายเนี่ยใช้รถเก๋งเป็นภาษณะแล้วก็เอาปืนสงครามยิงถล่มใส่เลย
พลุนไปทั้งคันเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนน
สายหัวถนนท่านช่วยชะรัฐในพื้นที่หมู่หกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ตำรวจสพโคกชะงายไปตรวจสอบพบนายสุนทรเรืองแก้วอายุห้าสิบปี
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งเป็นผู้ช่วยของนายฉลองเทิดวีรพงศ์ส
สพัทธลุงเขตสองพรรคภูมิใจไทยเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
ที่รถก็มีรอยกระสุนเต็มไปหมดเลยนะคะประตูทางด้านคนขับ
กระจกหน้ารถนี่แตกหมด ภายในมีกระเป๋าสะพายของนายสุนทร
มีปืนอยู่ด้วยนะคะเป็นปืนพกสั้นเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
แต่ยังไม่ทันได้นำมาใช้ในการป้องกันตัวนะคะ
ห่างออกไปบนถนนประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรได้
ปลอกกระสุนปืนแล้วก็เป็นปลอกกระสุนของปืนสงคราม
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนนะคะทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุ
เนี่ยค่ะนายสุนทรผู้ตายเพิ่งขับรถ
ออกจากการดูไซส์งานรับเหมาขุดลอกในพื้นที่

กำลังขับรถกลับบ้านในอำเภอศรีนรินทร์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเก๋งคันหนึ่ง
เป็นสีบรอนนะคะไม่เห็นทะเบียน
ขับมาประกบเลยแล้วก็ใช้อาวุธปืนสงคราม
กระหน่ำยิงใส่รถของนายสุนทร
นายสุนทรพยายามจะเร่งเครื่องหลบหนี
พยายามจะเร่งเครื่องให้เร็วขึ้นเพื่อหนี
สุดท้ายรถพุ่งข้ามเลนไปชนกับต้นไม้

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะคะ
จากเดิมเนี่ยเจอไปสิบห้านัดนะปลอกกระสุนนะแล้วเจอเพิ่มอีกสอง
คิดดูนะคะว่าคนร้ายกระหน่ำยิงไปเยอะขนาดไหน
ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์นิติวิทยาศาสตร์เก้าจังหวัดสงขลา
ตรวจสอบวิถีกระสุนแล้วก็ไปเทียบเคียงค่ะว่า
กระสุนเคยใช้ก่อเหตุกับคดีอื่นหรือเปล่า
และสำคัญมากก็คือต้องไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีนะคะ
ว่าคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนแน่แล้วก็เป็นมือปืนแบบมือปืนอาชีพอะค่ะ
ประดับทองร่วงอายุหกสิบสามปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ที่หมู่หกตำบลนาท่อมเขาบอกว่าได้ยินเสียงเลยนะ
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมาก
ตอนแรกเขาบอกว่านึกว่ามีคนถูกหวย
เมื่อวานวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่สักพักหนึ่งเห็นรถของผู้ตาย
พุ่งข้ามฝั่งถนนผ่านหน้าร้าน

แล้วพอไปดูก็เห็นว่ามีคนขับ
ฟุบอยู่กับพวงมาลัยแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
ตอนได้ยินเสียงนี้นึกว่าเป็นเสียงอะไรอะ

เลยลูก แล้วก็มาลงปึ๊กตรงนี้แล้วก็ ข้ามตรงนี้ไปเลย
ตกใจไหมคะตอนนั้น อืมแล้วได้เห็นเห็นรถคันอื่นผ่านไหมอะไรไหม ตกใจค่ะ ป้าไม่เห็นค่ะ เห็นคือมัวแต่สนใจ
นายถาวรเรื่องแก้วอายุห้าสิบสองนะครับ
เป็นกำนันตำบลอ่างทองอำเภอศรีนครินทร์เป็นพี่ชายของนายสุนทร
บอกว่าน้องชายเป็นคนมีจิตใจดีนะครับชอบช่วยเหลือสังคม

คาดว่าสาเหตุน่าจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง

ในส่วนของเรื่องชู้สาวผมคิดว่าน่าจะไม่มี

เรื่องประเด็นแรกที่จะต้องคิดก็คือในเรื่องการ ขัดผลประโยชน์ในเรื่องธุรกิจ
แล้วก็บวกกับการเมือง
ทั้งสองอย่างน่าจะเท่าๆกัน

น้องชายชื่อนายธนพงศ์เรื่องแก้ว
อายุสี่สิบเจ็ดเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนอ่างทอง

เชื่อว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับธุรกิจรับเหมาและการเมืองนะครับ
เพราะว่าธุรกิจรับเหมาของพี่ชายอยู่ในช่วงขาขึ้น
โดยเฉพาะคาดการณ์กันว่าปีนี้จะมีงบประมาณต่าง

บริษัทของนายสุนทรก็ชนะการประมูล
ซึ่งหากพี่ชายเสียชีวิต
มันก็เหมือนกับการได้ตัดตอนเส้นทางทางธุรกิจ ผมวิเคราะห์เลยนะผมวิเคราะห์ว่าคือหอบหอบกล้องกรมจุดนี้ ปากใต้คือจะลงปัตตาลุงมากที่สุด อ่าซึ่งการแต่ว่าประมาณมามาปากใต้มาปัตลุง แต่นายก็ตรงไปไหนนายก็ตรงไว้เต่าเกเรื่องผมผมเชื่อว่าเรื่องนี้
คือเก็บมันเนี่ยนะ อ่านอ่านธุรกิจมันก็คือ เดินเดินไปอย่างหนึ่งมามัน ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ผู้ตายก็เป็นผู้ช่วยสอสอของพักภูมิใจไทย

ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ย
นักการเมืองเขาคงไม่ยิงกันตายถึงขนาดนี้

เรื่องนี้ก็อาจจะจบลงได้ยากหน่อย
ซึ่งเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปสอบถามความคืบหน้า
ทางคดีจากผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญบอกว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้
ชุดสืบสวนเร่งจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็สร้างความกระจ่างให้กับทางญาติของผู้เสียชีวิต

เพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับประชาชน

แจ้งไปได้ที่สภ.โคกชะงายหรือว่าหนึ่งเก้า